สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

เปล่าเขาไปไหนเยี่ยมเยี่ยม กินโทรศัพท์โทร
บ่มีคืนบ่มีคืน เขาขับตามตามกัน

นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยเสียหลัก

ลางถนน แต่ว่ารถที่ตามมาเขาก็

ตรงนี้นะฮะโอ้โห

ทรงตัวมันจะยากอยู่แล้วนะครับ

ช่วงหลักกมที่ สี่ร้อยสิบเก้า

ลงมาแล้วช่วยเหลือกันแจ้ง

นายสุรชัยแทร่จึง

คันนี้ เขากระเด็น

มาเลยนะฮะ มาเสีย

รถเนี่ยครับตรงนี้นะฮะ

ทั้งหมดสี่สิบเจ็ดคนด้วยกันตำรวจสพน้ำหนาวบอกว่ารถบัส
คันนี้นะครับพาคณะสตรีจากอำเภอวาปีปฐุม
จังหวัดมหาสรคามมาศึกษาดูงานมาพักค้างคืนที่เขาค้อเพชรชบูรณ์
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนี่เป็นช่วงขากลับ

เมื่อวานนี้กำลังเดินทางกลับก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น
เป็นช่วงลงเขานะฮะ ซึ่งถนนมันลาดชันสลับกับคดเคี้ยวอยู่แล้ว
คนขับเมื่อขับมาด้วยความเร็วสูงเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการเสียหลัก
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่าจะมีเรื่องของระบบเบรกมีปัญหาหรือว่าจะเกิดอะไรยังไงขึ้น
นี่นะครับ คนเจ็บก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลนะครับ
ก็หลายคนนะฮะก็แยกกระจายไปหลายโรงพยาบาลบางส่วนที่เจ็บเล็กน้อย
คุณหมอก็อนุญาตให้เดินทางกลับได้แล้ว นี่ฮะ สวัสดีครับ
เขาก็จะไปดูแลเรื่องของการชดเชยเยียวยาอะไรกันต่อไป
เพราะเดี๋ยวนี้หน้าหนาวก็จะไปเที่ยวกันเยอะด้วยดูงานกันเยอะด้วย
ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางนะคะ